มาดูสามหนุ่มสล็อตแมชชีนกันหน่อยนะคะ
กลุ่มนี้ก็โดนพิษโควิดเล่นงานเหมือนกันนะคะ

เห็นว่าจะเดินทางไปทำเพลงที่ต่างประเทศก็เลยต้องอด
ตอนนี้ก็ยังดีนะคิดในแง่ดี
มีเวลาสวีทกับแฟนสาวน้องฟ้าสาริกานั่นเองค่ะ
สำหรับพี่เฟิร์สนะคะหลายคนอาจจะจำกันได้
เพราะว่าฟ้าเองก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ล่าสุดเห็นว่าเออลุยทำเพลงสากลซิงเกิ้ลใหม่รอดีกว่านะคะ
เพราะว่าช่วงนี้วงการเพลงก็เงียบเนอะ
เดี๋ยวรอวงการเพลงฟื้นค่อยคืนเวทีอีกครั้ง
พร้อมกับฝากให้แฟนรอคอยกันด้วยค่ะ
ตอนนี้ยังเลื่อนไปก่อนเนอะใช่มีเลื่อนไปบ้างครับผม
แล้วก็มันจะมีบางงานที่มันก็ยังมีอยู่อะไรอย่างนี้
แต่ว่าผมรู้สึกว่าจริงหลักอย่างที่เราคุยกันแหละครับว่า
ความปลอดภัยเป็นสิ่งจำเป็นในช่วงนี้มากอะไรอย่างนี้
ก็ช่วงนี้จะปล่อยสองเพลงเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องกันครับ